ดูเหตุสลดนี้กันบ้างนะคะหนุ่มโคราชวัยสี่สิบสามปี
ทางจิตมานานกว่าสิบปีทีนี้เกิดอาการหลอน
เพราะว่าขาดยามานานหลายเดือนนะคะก็ไปคว้าเหล็กแฉลงยาวหนึ่งเมตร
หน่ำตีทั้งพ่อและแม่จนเสียชีวิตแล้วก็ยังทิ้งศพเอาไว้นานถึงห้าวัน
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานของคุณวีรยุทธ์ปราณีกันค่ะ
ตำรวจสพปักธงชัยคุมตัวในกรอายุ สี่สิบสาม ปี
ผู้ป่วยทางจิตทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่าในรังอายุ หกสิบแปด ปี และนางศรีอายุ หกสิบห้า ปี
ผู้เป็นพ่อและแม่ภายในบ้านพักที่ตำบลภูหลวง
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
นายกรรับสารภาพว่าหกโมงเย็นของวันที่สองสิงหาคม
เกิดอาการหลอนว่าพ่อจะจ้างคนมาฆ่า
เนื่องจากไม่ได้กินยาระงับประสาทมาหลายเดือนแล้ว
เมื่อพ่อยืนอยู่ในบ้านจึงเดินเข้าไปทางประตูหลังบ้าน
เหล็กแฉลงไปฟาดที่ท้ายถอยของพ่อจนล้มลง
จากนั้นกระหน่ำตีไปอีกหลายครั้งจนแน่นิ่งไป
และขณะนั้นแม่ของในกรซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เห็นเหตุการณ์ตะโกนขอความช่วยเหลือ
จึงเดินไปเปิดมุ้งพร้อมใช้เหล็กแฉลงตีไปที่ท้ายถอย
และศีรษะอีกสามครั้งจนเสียงแม่เงียบไป
จากนั้นทิ้งศพไว้นานกว่าห้าวันจนสภาพศพขึ้นอืด
และเมื่อเที่ยงคืนของวันนี้ได้โทรไปบอกน้องสาวว่า
ได้ฆ่าพ่อกับแม่ตายแล้ว
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
พบแฉลงยาวหนึ่งเมตร ที่เป็นอาวุธใช้ก่อเหตุ ส่วนสภาพศพของผู้เสียชีวิตนายลังถูกตีที่ท้ายทอยและตามลำตัวเสียชีวิตหลังบ้าน นางสีถูกตีที่

นายนัทพงศ์แนบสำโรงอายุ สี่สิบสาม ปี

เช้าวันนี้น้องสาวของนายกรได้โทรมาหา

เนื่องจากนายกรได้โทรไปบอกว่า

พอไปถึงจึงพบศพของผู้ตายทั้งสอง

ขณะที่นายกรได้เดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน
ตัดสินใจแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาดู
เขาบอกว่าฆ่าพ่อตายตรงหน้าครัว
แม่ตายในห้องในมุ้ง
ผมก็เลยถอยออกมา
ถอยออกมาก็ไปตามผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย

กลัวพ่อแกเอาคนมาฆ่า
แกก็เลยบอกว่าแกก็เลยทะเลาะกัน
ผมก็ถามแกแล้วน้องไอ้คนเล็กไปไหน
แกบอกว่าหนีตั้งแต่วันที่ก่อเหตุนั่นแหละ

ได้ได้ยินทะเลาะบ่อยแล้วครับ
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าแกจะทำอย่างนี้เนอะ

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ส่วนในกรตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน